เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
การไฟฟ้านครหลวงได้ประกาศความสำเร็จโครงการนำร่อง
ใช้ท่อไมโครดักท่อเดียวติดตั้งบนเสาไฟฟ้า
เพื่อนำสายสื่อสารร้อยในท่อเป็นครั้งแรกในไทย

ในพื้นที่ถนนราชวิถีระยะทาง เจ็ดร้อยสามสิบ เมตร
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับเราต้องการที่จะหาแนวทางใหม่ๆ
ในการจัดระเบียบสายสื่อสารที่พาดอยู่บนเสาไฟฟ้า
ซึ่งหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะทำอีกสัก หกเจ็ด ถนน
เป็นถนนที่ก็จะมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศ
ท่อไมโครดักมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้า เซนติเมตร
สามารถรองรับสายสื่อสารใยแก้วนำแสงได้สูงสุด หกร้อยเจ็ดสิบสอง คอ

อีกทั้งยังช่วยป้องกันการเหนี่ยวรั้งทำให้เสาไฟฟ้าหักหรือล้มเมื่อเกิดอุบัติเหตุ

บางทีเดินขึ้นสะพานลอยต่างๆก็จะได้เดินอย่างสบายใจกว่า
ก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงามนะคะ